ไทยรัฐจอบประเด็นช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
มีคนร้ายก่อเหตุอุกอาจขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบุกยิงเจ้าของร้านคาแคร์
ขณะที่เขากำลังนั่งสังสรรค์อยู่หน้าบ้านคาดว่าน่าจะไม่พอใจกับการขับรถไถไปชนเสาแบ่งเขตที่ดินนะคะ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ภรรยาของนายจิตดิหลกเจ้าของร้านคาแคร์มองร่างไร้วิญญาณของสามี
เธอยังทำใจไม่ได้หลังสามีถูกคนร้ายบุกยิงขณะนั่งสังสรรค์กับญาติอยู่ในร้าน
ซึ่งผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน กลับเป็นญาติของสามี ซึ่งไม่ลงรอยกันมานานแล้ว
และสองวันก่อนสามีก็เพิ่งมีปัญหากับพี่ชายผู้ก่อเหตุแต่ก็ไม่รุนแรงอะไร
ก่อนเกิดเหตุสามีนั่งดื่มเบียร์กับญาติสักพักนายนิชานมือยิง
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาหาสามีของเธอก่อนชักปืนลูกซองยิงใส่
แล้วทำท่าจะวิ่งหนีสามีจึงชักปืนยิงสวนออกไป
ญาติที่อยู่ด้วยจึงคว้าท่อนเหล็กวิ่งไล่ตามไปจนทัน
ก่อนกระหน่ำตีศีรษะแล้วตะโกนให้คนช่วยจับตัว
ขณะที่พ่อของผู้ตายบอกว่าเขาก็ไม่รู้สาเหตุว่า
ลูกชายถูกยิงเพราะอะไรอยู่มือยิงก็ขี่รถเข้ามายิงลูกชาย
โดยไม่พูดอะไรก่อนสักคำ ลูกชายของเขาเป็นคนทำมาหากิน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับญาติคนนี้ แม้ที่ผ่านมาลูกชาย
จะเคยมีปัญหากับพี่ชายของผู้ก่อเหตุ เรื่องที่รถไถของลูกชาย
ขับไปโดนเสาแบ่งเขตในที่ดินของอีกฝ่าย

บ้านมันอะ ไอ้หลานไอ้คนอะมันก็เอารถไถไปดันไอ้ต้นตะคบ กับไอ้เสา เคสของมันขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาพี่ชายมันก็โวยวายโวยวายเราก็ เข้าไปเข้าไปเอ้า มันหลุดหายก็เอามาตั้งที่เดิมอะไรที่เดิม
คนหญิงไปตรงไหนก็มีเรื่อง
ชอบละหลานชาวบ้าน นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น
ขณะที่พี่ชายของผู้ก่อเหตุก็ไม่รู้ช

สงสัยว่าทำไมน้องชายถึงขี่มอเตอร์

ทั้งที่ตัวน้องก็ไม่เคยมีปัญหากับผู้ตาย

เขาเองมีปัญหากับผู้ตายแต่ก็เคลียร์กันแล้ว
ส่วนกับน้องชายก็ต่างคนต่างอยู่

เคยถูกทำร้ายร่างกายมาสองครั้ง
สมองได้รับความกระทบกระเทือนเวลากินเหล้า

ที่ต้นตะขงตะขบหลักดงหลักแดนนั้นจะเป็นปมปัญหาหรือเปล่าครับ ไม่มีนะเพราะว่าผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วปกเขาก็ปักให้เรียบร้อยแล้ว แต่น้องเราเขาเคลียร์ยังครับ เพราะเขา ไม่รู้ เขาไม่พูดเลยเขาไม่เขาไม่พูดเลยสักคำเขาเอาอารมณ์ร้อนใช่ไหมสมองเขาอะแล้วก็โดนตีมาสองครั้งอะริมตายสองสองครั้งเลยอะ ที่ทะยางครั้งนะ
แล้วก็ที่หัวหินครั้งหนึ่ง คนที่หัวหินหัวเป็นกระด้ง ที่น้องกับพายพูดว่าสงสารมากนึกว่าตายที่นั่นแล้ว
ตำรวจสพท่ายางสอบสวนเบื้องต้นพบว่า
สาเหตุมาจากสองฝ่ายไม่ลงรอยกัน
กระทั่งเกิดมีปากเสียงกันเรื่องที่ดิน
ทางนี้ได้อายัดตัวนายนิชานผู้ก่อเหตุไว้แล้ว
หลังได้รับบาดเจ็บรักษาตัวในโรงพยาบาล
และเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน